มาดูท่านนายกเศรษฐาหน่อยนะคะ

คำนี้เขาเป็นติดเทรนด์เลยนะคุณ
แต่อันนี้ไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมงกันก่อน
ที่จังหวัดสมุทรสงเอ่อสมุทร ขออภัยค่ะใช่ สมุทรสงคราม

แล้วทีนี้เนี่ยคือตอนช่วงเช้าเนี่ยที่พักเพื่อไทยเห็น

ก็เกี่ยวกับเรื่องของการลงพื้นที่แล้วก็ความคืบหน้า
หลายคนถามถึงนโยบายในการลดค่าไฟ
ก็ท่านพูดแบบนี้นะคะว่าเดี๋ยวจะหารือกับ
ทางด้านของว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน

เลขาธิการนายกรับผิดชอบเรื่องนี้จะหารือกันอีกครั้ง

ก็เข้าใจว่าอยากรู้เรื่องของการว่าจะลดจำนวนเท่าไหร่

ขอให้ทุกคนทุกหลายภาคส่วนใจเย็นกันนิดนึง
ไม่ต้องห่วงเพราะเดี๋ยวมันจะต้องดูตามขั้นตอน

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนถามไป

เพราะว่านโยบายพักชำระหนี้ล่ะทำยังไง
ก็คาดการณ์ว่าเดือนตุลาคมนะคะนโยบายนี้น่าจะทำได้ค่ะ
ทำได้ครับตอนนี้กำลังไปให้ท่านท่านกำลังผู้จัดการใหญ่ไป
ดูเรื่องของขั้นตอนในการขออนุมัติทั้งหลาย อืมค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นภาพ ความ ชื่น มื่น ความ ซึ้งกินใจต่างๆนานาของ ท่าน พลเอก ประยุทธ์จันทร์ โอชาหลักการคือ เราต้องการให้ พี่น้อง เกษตรกรที่ เมื่อวานนี้ก็ได้มี การคุย กันยาวนะ ครับทางท่าน
ที่ท่านไปเข้าธรรมเนียบเป็นวันสุดท้ายบอกว่ามีการเก็บของออกจากธรรมเนียบรัฐบาลไป
เมื่อวานนี้มีตั้งโต๊ะทานข้าวกับผู้สื่อข่าวเองด้วยนะคะ
ท่านเศรษฐาเองก็เลยบอกว่าอยากอวยพรอวยพรให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็เห็นว่าเมื่อวานอำลาแล้วก็เข้าใจนะบอกว่าท่านเนี่ยชอบตีกอล์ฟ
จริงก็แนะนำบอกให้ท่านไปเที่ยวต่างประเทศพักผ่อนบ้าง
ท่านเองก็บอกนะเออลูกสาวเนี่ยก็เคยแนะนำให้ไปเหมือนกัน
ก็เลยบอกว่างั้นท่านอยากให้ท่านได้พักผ่อนเยอะ
ก็ขอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ที่เข้าไปพบท่านที่ทำเนียบ ก็ถามท่านว่าท่านจะไปทำอะไร เขาเข้าใจว่าท่านชอบตีกอล์ฟนะครับ
แล้วผมก็แนะนำว่าท่านควรจะไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง ท่านก็บอกลูกสาวสองคนของท่านก็ไปแล้วสนุกโดยตลอด ผมก็บอกว่าลองให้ลูกสาวพาไปเที่ยวบ้าง ก็ขอให้ท่านได้ไปเที่ยวในต่างประเทศนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพให้ดี เล่นกอล์ฟให้ดีนะครับ
อวยพรบอกว่าขอให้ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ทีนี้คุณเรื่องของสีเน็ตไทยของนายกมันก็เป็นประเด็นได้นะคุณเนาะ

ท่านท่านต้องมีเคล็ดลับหรือท่านต้องมีความเชื่อเรื่องโชคลางหรือเปล่า
มีเคล็ดอะไรไหมเวลาท่านจะไปลงพื้นที่ที่ไหน
เพราะนักข่าวเขาตาดีคอยจับสังเกตว่าเปลี่ยนสีเน็กไทตลอดเลย
นี่แหละค่ะท่านเลือกตามวันหรือไม่
ชาวเน็ตสังเกตเห็นนะคะเปลี่ยนไปในแต่ละวันค่ะ
ท่านบอกไม่ได้ถือเคล็ดอะไร
เปิดตู้เสื้อผ้าเจออันไหนก็หยิบอันนั้นมาใส่แหละลองฟังค่ะ
ดูเลยนะครับแต่ถ้ามีคนทักก็คง ท่านนายกคะมีคนมาถามว่าสีเนคไทนี่เปลี่ยนทุกวันเลยดูตามโฉลกหรือเปล่าคะ เพราะว่าเมื่อวาน สีเขียวไม่ได้ดูเลยครับ เปิด ตู้มา
สวยก็มาใส่ครับแล้วแต่ครับไม่ได้
ไม่ได้มีไม่ได้ดูอะไรนะครับแต่ถ้ามีคนทักก็คงก็คงทำครับ แต่ไม่มี คนทัก เพราะว่า มีมีคนแบบเอาจับมาเรียงไงคะว่า
วันนี้ใส่สี ไม่ไม่ดูเองเปิดตู้มาเห็นอยู่แล้วครับมันมีอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว ครับ โอเคค่ะ ไม่ได้ถือเคล็ด ไม่ได้มีเคล็ดลับ

ในตู้นะเวลาเจออะไรสีไหนหยิบได้ก็หยิบมาใส่เลย

ช่วงสิบโมงค่ะท่านนายกนะคะเศรษฐาพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ค่ะไป
ไปที่บริเวณท่าเทียบเรือโรงน้ำแข็งสิริไพโรธ
มีทางด้านของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาว่าที่รัฐมนตรี

แล้วก็คุณไผลลิกเนี่ยว่าที่รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์

แนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมงต่างๆจ
ก็เป็นอีกหนึ่งในนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ด้วยนะคะ

ท่านนายกเศรษฐาบอกว่ารัฐบาลต้องการที่จะแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการ

ก็ขอให้มั่นใจเพราะวันนี้ตั้งใจมาฟังปัญหาจริง
แล้วก็จะทำงานเดินหน้าเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาให้ทุกคนค่ะ